ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้แบบนี้รับไปเลยครับ
เป็นการร้องได้เป็นชัยชนะที่สวยงามนะครับ

เป็นเพลงดังเพลงแรกที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณรังศรีเสรีชัย
ในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ

เขาเป็นนักร้องที่ไม่เคยชนะการประกวดร้องเพลงเลย
ได้แต่อัดแผ่นเสียงชุดแรกสิบสี่เพลง
ซึ่งระหว่างที่ไปรอโปรโมทเพลงอยู่นะครับ
คุณรังศรีเสริชัยก็ไปบวชพระ

เพลงดังมากก็ต้องศึกออกมาตั้งวง

ทางเดียวกันไงมาทางเดียวกันไง มาทาง

ตอนร้องอัดเสียงไปแล้ว

เพลงดังมากอัตมาช่วยศึกออกมาตั้งวงเลย

ผมดูโง่เฮงคุณไม้เนี่ยครับ
ปีใหม่นี้ได้ล้านแน่นอนเลย นี่

หมื่นก่อนได้ไหม นี่ไง ผมนึกแล้ว
ตอนนี้พวกเรากำลังช็อต อ๋อกำลังช็อต

เราตั้งความหวังไว้มันต้องทำให้สำเร็จ
นี่
จากเขาจะเก่งแล้วจิตใจของเขายังสวยงาม
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าในสายตาดิฉัน
คุณดูเท่อุเทนพรมมินมากคุณคนละคน
นะคะ ตอนนี้คุณไม้ก้าวข้ามครึ่งทางมาแล้ว
เราจะมาเริ่มกันที่ครึ่งหลังแล้ว

เพลงที่หกนี้มูลค่าหกหมื่นบาท

ทางด้านล่างอย่าเพิ่งตกใจอึ้งกิมกี่กัน
มีสิทธิ์กดไฟใช้สิทธิ์รอเสียบเหมือนกันนะครับ
ในเพลงที่หกนี้พร้อมนะครับ พร้อมครับ
อินโทรเพลงที่หกมูลค่าหกหมื่นบาทครับ
เพลง มาครับ
ฝากไว้ ฝากไว้ พุ่มพวง โอ้โห ยอดยอดจริง ขอให้รวยขอให้รวย มั่นใจมากเลยนะครับว่าเป็นเพลงนี้
ดตึบ นะ อ้าว เคยร้องบ้างไหมคะ เคยร้องแต่แต่ไม่จบอะครับ

โอ้ยเลิศไปอีก ถึงเป็นหญ้าทุกคนก็อยากกินหญ้าอ่อนนะจ๊ะ
ทางด้านล่างนะครับไม่มีใครกดไฟใช้สิทธิ์รอเสียบนะครับ

จะเล่นหรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยของคุณไม้นะครับหกแผ่นป้าย
เลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

การตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับ

อีซูซูดีแม็กซ์นะครับ
ห้า หก แผ่นไหนครับ
ค่ะ
เลือกแล้ว ไป

ป้ายมีพี่สาวอยู่
เลขสี่ เลือกแล้วหมายเลขสี่ ทุกอย่างในชีวิตมี
การหมด คุณไม้เลือกแล้วนะครับ

เพลงได้ และบอก เนื้อเพลงประโยคแรก นี่แหละ ที่ ต้องการเปลี่ยนเพลงได้

จะใช้อีกไหมครับจะใช้หรือไม่ใช้ ใช้เลย ช่วยงานบุญก็มีโชคมีโชคดีสักคน งานบุญ ไม่มีใด ไม่ใช้ เออ งานบุญก็ให้

ไม่ใช้หมายความว่าจะร้องล่ะครับ
เคยบอกแล้วมาแต่ตัวกลับแต่ตัวไม่เห็นเป็นไร

นี่ ขอบคุณนะครับ

ก็เตรียมตัวเล่นเกมไปพร้อมกับเราได้เลยนะครับ

เพลงที่หกนะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หก
เพลง มาครับ
โชคดีนะคะ
ให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป

ขอให้รวย

ตอนนี้ถือว่าคุณไม้ร้องผิดนะครับ
แต่ว่าล้มบนฟูกค่ะคุณไม้

เนื่องจากว่าไม่มีผู้ใช้สิทธิ์รอเสียบกดปุ่มไฟนะครับ

สำหรับทุกท่านทั้งข้างล่างและข้างบน

เพราะฉะนั้นทางรายการของเราจะเปลี่ยนเพลงให้
เป็นไงครับคุณไม้โล่งอกไปไหม

นี่ เขาเป็นคนสู้ชีวิตจริง

นั่นน่ะ อ้าวเพลงที่หก